ฝากคุณผู้ชมที่เป็นผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ดูแลบุตรหลานให้ดี
ร้อนแบบนี้แล้วก็ปิดเทอมด้วย
น้องก็จะพากันไปเล่นน้ำคุณผู้ชมคลายร้อนด้วยความสนุกสนาน
แต่มันก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำแบบนี้คือน้องจมน้ำเสียชีวิตนะฮะ
เด็กกลุ่มนี้เขาพากันไปเล่นน้ำประมาณสี่คน

ชาวบ้านเอ่ยนักประดาน้ำเอ่ยต้องช่วยกันงม
ค้นหาร่างของเด็กหญิงชุติมา
น้องเฟิร์นเนี่ยน้องใบเฟิร์นเนี่ยนะฮะเป็นนักเรียนชั้นปสามโรงเรียนบ้านเนินสูง
ญาติบอกว่าจมหายไปนี่แหละห้วยไคร้นี่แหละนะฮะ
ก็เลยเนี่ยทุกคนก็ใจจดใจจ่อเข่าอ่อนตามกันว่าน้องจะเป็นยังไง

มีคนโทรมาบอกว่าป้าหลานจมน้ำหลานจมน้ำ
รีบเลยรีบลางานไปช่วยกันเลยนะ
ส่วนพ่อแม่เขาอยู่อีกที่หนึ่งนะฮะก็ยังไม่ได้มา
ช่วงนี้ปิดเทอมด้วยป้าคุณป้าบอกนะฮะว่าปกติหลานจะเล่นน้ำในคลองนะฮะ
แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยหลานมากับเพื่อนสี่คน
ชวนกันมาเล่นน้ำตรงนี้อันนี้มันลึกมากเลยไง
จนเกิดเหตุสลดขึ้นมานะครับฟังเสียงป้าของเด็กนะครับ
กำลังน่ารักเลยเล่นกันอยู่เมื่อวานเนี้ย
มากี่คนป่ะ เขามามามาทุกวันไหม สี่คนเขาเนี่ยน่ะ
ไม่เพิ่งมาวันนี้พ่อกับแม่ไปทำงานอยู่ก็ยัง แล้วแล้วเข้ามา
ทำไมต้องไม่เล่นตรงนี้ ไม่เคยเห็นมาสักทีเพิ่งมาวันนี้ละมั่ง
คนก็บ่ได้มาซิดเบ็ดโดนเลยเด้เนาะ เออมันนานแล้วเขาไปซิดทางนู่น ทางคลองที่น้ำไม่ลึกนู่น
สักพักนักประดาน้ำก็ค้นหาอยู่สักยี่สิบนาที ค่ะ
ก็ไปเจอร่างของน้องจมอยู่ในหนองในคลองเนี่ยนะฮะ
ลึกประมาณสักสามสี่เมตรได้เนี่ยคุณผู้ชมจนมืดค่ำ โอ้โห
นะฮะจนที่จะเอาร่างน้องขึ้นมาได้นะครับ
น้องเสียชีวิตก็นำส่งไปที่โรงพยาบาลกบินบุรีไปทันสูตรพลิกศพ
แล้วก็ให้ญาตินำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลนะก็ฝากเตือนนะครับนะฮะ
ดูแลบุตรหลานให้ดีย้ำเตือนบุตรหลานด้วยว่าอย่าลงไปเล่นน้ำแบบนี้